รับรองอร่อยอย่างแน่นอนที่ประจวบคิริขัน
โอ้โหเฉาก๊วยนมสด
อยากกินอยากกินอยากกินเฉาก๊วย

พระนิมิตรลิ่มภัยบูล
หรือว่าคุณนุ่นครับเป็นแม่ค้าสาวสวย
ร้านเฉาก๊วยนมสดอ้ำหมวย

ก็ต้องหยุดขายไปหลายเดือนอยู่เหมือนกัน กระทั่งในช่วงนี้ผู้คนเริ่มออกมาใช้จ่ายมากขึ้น
เธอจึงลองเปลี่ยนวิธีการขายด้วยไหมขายเฉาก๊วยอย่างเดียวขายพวกน้ำชงอย่างเดียว
มันไม่เล้าใจ หาอะไรที่มันดึงดูดสายตาดึงดูดใจ
แต่งชุดคอสเพลย์แบบนี้
อารมณ์เหมือนแม่บ้านอะ เป็นชุดแม่บ้าน น่ะ
แม่บ้านแม่บ้านที่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่ ยังไง เออ

ใช่ น่ากินจริง เขาบอกว่าทำแบบนี้มาแค่สองอาทิตย์
โอ้ยยอดขายกลับมาปุ้งปังปุ้ง

ขายดีเลยสิครับเธอบอกว่าชุดที่เธอใส่มันสะดุดตาลูกค้าก็แห่กันมาซื้อ
ขายได้วันหนึ่งก็สองร้อยแก้วเลยนะ เธอยอมรับเลย
ว่าตั้งแต่ใส่ชุดคอสเพลย์มายอดขายเธอดีกว่าแต่ก่อนเยอะ
โดยเมื่อก่อนหากย้อนกลับไปได้เธอขายวันหนึ่งก็ยี่สิบแก้วเองนะ
แต่คุณเชื่อไหมว่าเดี๋ยวนี้ประมาณสองร้อยแก้วพอเปลี่ยนมาใส่ชุดแบบนี้
บอกแบบนั้นเองผมไม่ได้มาโม้ไม่ได้มาขี้ตู
แต่เรื่องของเรื่องเธอเนี่ยบอกว่าบางทีนะการขายของมันต้องสร้างจุดขาย
เพราะถ้าพูดถึงเฉาก๊วยหรือเฉาก๊วยนมสด มันมีเยอะ

หลายเจ้าหลายร้านเขาก็ทำกันแต่เวลาคุณหาจุดเด่นไอเดียให้กับร้านคุณก็ต้องทำแบบนี้บ้าง
แล้วถามว่าเฉาก๊วยนมสดที่นี่มีรสชาติแบบไหนให้ทานกันบ้าง

ใช่ครับน้องใบตองรสชาเขียวก็มี ชาไทยก็มา ชานมไต้หวันนะ นี่ไง

ก็ได้ ขอสักแก้วสิ
คนแถวนี้ได้ยินคำว่าโกโก้ไม่ได้หูผึ่งเลย
ใช่คุณชนะเลี้ยงเลยเนี่ยอย่างนี้ต้องเลี้ยงแล้ว
เอาอีกแล้วหาเรื่องให้เสียตังค์อีกแล้ว
เขาบอกว่าราคาเท่าไหร่แพงไหม

แก้วละสามสิบบาทเท่านั้นเอง

เฉาก๊วยนมสดไปกันได้ที่ร้านอมวยนะครับ
อยู่ที่ถนนสู้ศึกเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขัน
เปิดขายทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม

ถ้าเฉาก๊วยไม่อร่อยดิฉันว่าลูกค้าก็ไม่มาเยอะขนาดนี้
จริงต้องอร่อยด้วยแล้วก็สร้างจุดเด่นจุดขายด้วยนะคะ